เหตุการณ์นี้มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองมาครับ
กำลังลงจากสะพานสูงนะฮะด้วยความเร็ว
ค่ะ พอลงมาเสร็จปั๊บมีรถอีกคันหนึ่งเขาเลี้ยวออกมาจากซอย
แล้วจังหวะคือเลี้ยวขวาพอดี

เกิดแบบในคลิปเนี่ยฮะคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ

เนี่ยครับคือ จังหวะนี้คือกล้องอีกมุมเนี่ยรับภาพ

แล้วเป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองกันมา
ลงมาจากสะพานด้วยความเร็วและแรงมาก
เนี่ยถึงขนาดที่ว่าคนเนี่ยเงยหน้ามองแล้วชนปั้งทั้งคน

โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่ชนแรงมากนะครับ
คือรถคันนี้เขาก็เลี้ยวออกมาก็ไม่ได้ว่ารีบเลี้ยวนะ

วงจรปิดจับภาพเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคนครับ
นี่คือสะพานข้ามคลองและมาด้วยความเร็ว
จังหวะนั้นคือเก๋งสีบรอนคันนี้ฮะ
เขาออกมาจากซอยกำลังจะเลี้ยวขวา
เตอร์ไซค์ด้วยความที่เร็วและแรงก็เลยเบรกไม่อยู่
เอายังดีนะครับที่คนขับรถเก๋งเขาลงมาจากรถ
มาดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ครับ
พิกัดตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือบริเวณหน้าทางเข้า
โรงเรียนอนุบาลจันทราอยู่ถนนสายจรัญญานนท์ครับ
ช่วงทางลงสะพานข้ามคลองพื้นที่อำเภอบางปะกง

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์และนั่งซ้อนกันมาผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง
ผู้ชายคือนายไพโรธอายุห้าสิบแปดปี
นายไพโรธเป็นคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้นี่สภาพนะฮะ
ในขณะที่คนซ้อนอายุห้าสิบเอ็ดชื่อว่านางสาวกำไร
อาการสาหัสทั้งคู่นะครับก็เห็นว่าตอนนี้อาการเนี่ยดีขึ้นแล้ว
ในขณะที่คู่กรณีเองก็รับผิดชอบไม่ได้หนีไปไหนลงมาดูเหตุการณ์ด้วย
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็คือคนแถวนั้นที่เมื่อกี้นี้กำลังแบบ
เตรียมอาหารอยู่เนี่ยก็ตกอกตกใจแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
รถกู้ชีพกู้ภัยมาถึงปั๊บก็พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
นี่คือสภาพของเก๋งคันที่เลี้ยวออกมาชนจนไฟหน้าด้านขวา
ดูสิครับไฟเลี้ยวแตกเลยป้ายทะเบียนเนี่ยหลุดไป
ต้องเอาไปวางตั้งไว้อยู่ตรงด้านนั้นนะฮะระมัดระวังด้วยนะครับการขับขี่นะฮะ